สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด

พยานที่เห็นเหตุการณ์อีกหลายคนมาก
เดินเข้ามาหาหนูว่าพี่ไม่กล้าเป็นพยานนะ
แล้วพี่อยู่แถวนั้นพี่จะมีพี่ต้องทำมาหากิน
ขอถามหน่อยว่าจะมีพยานคนไหนมั่งที่จะกล้ามา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราตามคดีนี้กันต่อนะคะ
หลังจากที่มีการปล่อยคลิปออกมาในช่วงวันสองวันนี้นะคะ
แล้วก็หลังจากนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีปล่อยเพิ่มหรือเปล่า
แล้วก็คลิปแต่ละตัวในการเข้าสู่โลกออนไลน์นั้นก็
ก็ต้องพยายามหาคลิปดีนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นฉบับตัดต่อ
เป็นฉบับเต็มหรือว่าเป็นฉบับในลักษณะแบบไหนนะคะ
วันนี้สามท่านที่จะคุยกันกับเราในรายการนะคะ
ท่านแรกก็คือคนที่เคยมาแล้วนะคะเป็นทนาย
น่าจะเป็นพยานคนเดียวตอนนี้อย่างเป็นทางการ

ทนายซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ

อีกหนึ่งคนนะคะเป็นหลานสาวของผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือหลานชายคนที่
วินาทีชีวิตสุดท้ายกับผู้เสียชีวิตนะคะ

สวัสดีทั้งสามท่านค่ะสวัสดีค่ะ
จากที่เราดูตั้งแต่ช่วงที่เป็นข่าว

มีก็แล้วแต่ฉบับว่าจะเลือกดูฉบับไหนด้วยนะคะ

เพราะว่าหลักฐานส่วนใหญ่ที่คนในสังคมใช้กันตอนนี้
คือข้อความจาก เฟซบุ๊ก นะคะ
แล้วก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ในข่าว
แล้วก็คลิปในโซเชียลมีเดีย

คลิปตอนนี้ที่จะใช้ยันกันอย่างเป็นทางการของทั้งสองฝั่ง

เราพอสรุปได้ไหมอ่าประมาณห้าตัวลองไล่ดูนะคะถ้าเรียนไล่ตามที่เราใช้กันในข่าว
คลิปตัวแรกเนี่ยคือภาพมุมสูงฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุ

ที่มุมแรกนี่คือ ด้านด้านล่างซ้ายมือ ผนังตึกตรงข้ามกับธนาคารไทยพาณิชย์ ด้านล่าง
เรียนใช้คำแบบนี้ถ้าสมมุติเอาจุดเกิดเหตุเป็นหลัก ครับ
คลิปตัวแรกคือคลิปที่อยู่ระนาบเดียวกันด้านล่าง
อยู่ฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุเหมือนถ่ายหลังเสาแอบอยู่ ถูกต้องครับ
คลิปตัวที่สองคือมุมเดียวกันเลย ครับ
คือฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุแต่อยู่ด้านบน
เป็นตัวที่ถ่ายให้เห็นทั้งตำรวจสันติบาล
ถ่ายให้เห็นทั้งสองคนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปโรงพยาบาล

คลิปตัวที่สามเนี่ยเจ้าที่ตำรวจน่าจะเป็นคนที่นำมาใช้

ใช่ไหมคะก็ที่จะเห็นว่าเลี้ยวจากมุมนั้น มาตรงนี้ ใช่ครับ

คลิปตัวที่สี่เป็นคลิปในร้าน
ไม่ใช่คลิปตัวที่สี่เอาไปขึ้นในร้าน

คลิปในร้านของปังหอมเองนะคะ
คลิปตัวที่

ซึ่งที่เขาพบว่า
ผู้ตายเนี่ยไปถึง ที่อยู่ของผู้ก่อเหตุ ถูกต้องครับ ครับ
แล้วก็คลิปล่าสุด ที่แชร์กันหนักมาก ใช่ครับ

แต่ฝั่งเดียวกัน กับจุดเกิดเหตุ กับ

เป็นทนายความด้วยใ ห้คดีนี้ ครับ ครับ

วันนี้ พอโลกโซเชียล สื่อมวลชน

ปรากฏว่ามีพยานผู้กล้าหาญหนึ่งคนมาแล้วครับ

สำนักงานคุ้มครองพยานของกระทรวงยุติธรรมแล้วครับ

ดีมากเลยครับเป็นคนมีสองคนแล้วครับตอนนี้

ครับแล้วก็คนที่ถ่ายคลิปมุมตึกคลิปแรกอ่า
คลิปด้านล่างหรือเปล่าคะครับด้านล่างครับ

เรียบร้อยแล้วครับวันนี้เขามา มาถึงสำนักงานผมเลยวันนี้อันนี้ทางการเข้ามาช่วยนะ
เพราะฉะนั้นมีพยาน สองคนสองคนเลยครับ
ทีนี้คลิปล่าสุดนี้เนี่ยนะคะที่ถ่ายฝั่งธนาคารไทยพาณิชย์
ก็คือถ่ายฝั่งเดียวกับที่เกิดเหตุมุมเสา
เรียนเข้าใจถูกไหมน่าจะเป็นคลิปที่ชัดที่สุด
ถ้าจะใช้เป็นเป็นหลัก ฐานใน ศาล ถูก ต้องครับ
คลิปนี้จะเห็นคือคลิปนี้เกิดขึ้นมา
เพราะว่านายพีรพลเนี่ย ไปบอกกับสื่อมวลชน

ก็เลยส่งคลิปนี้ปล่อยมาทางโลกโซเชียล
ก็เลยได้คลิปนี้เห็นไหมฮะลักษณะรุมกันนะครับ
คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ดีมากเลยครับ

ซึ่งคลิปนี้ทาง ทางครอบครัวผู้ผู้เสียหาย

ตำรวจกับทางทนายอนัญชัย
มีหลักฐานที่เป็นคลิปวิดีโอเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่ากันครับตำรวจจะมีมากกว่าหนึ่งคลิป

ก็คลิปที่คอนโดผมไม่มีตำรวจเขามี
คลิปคอนโดผู้ก่อเหตุ ใช่

ทีนี้อันนั้นเป็นคลิปสำคัญนะ
ที่ทนายไม่มี เพราะว่า
มันเป็นคลิปที่วันนั้นเราคุยกันที่บอกว่า
ทางนั้นก็สู้ว่าน้าเกียรติหรือว่าผู้ตาย

ดิฉันขอกลับมาที่คำถามกับสองคนนี้ก่อน นะคะ ได้ครับได้ครับ
เพราะว่าวันนั้นเฟิร์นกับเมทัศน์เนี่ยนะคะ
เป็นคนที่จะบอกได้ว่าตกลงนักเกียรติ

แล้วนักเกียรติกลับมาเอาอาวุธหรือนักเกียรติ

จำได้ว่าเขาโวยวายกันตั้งแต่หน้าบ้านเลยค่ะ
แล้วก็ที่ตำรวจเปิดว่านักเกียรติถือมีดออกไป

ก็จะเห็นว่าหนูอะแทบไม่ได้สนใจเลยว่า
ตอนแรกหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นนักเกียรติ

แล้วมารู้อีกทีคือตอนที่นักเกียรติกลับมาเล่าให้ฟัง

แล้วนักเกียรติก็ตามไปด่าเขาที่อพาร์ตเมนต์ อืม
ประเด็นของเฟิร์นคือว่าช่วงเวลามันมันกระชั้นเร็วมากเหรอ?

เอางี้นะคะเฟิร์นเฟิร์นรู้เรื่องว่านักเกียรติมีเรื่องกับวัยรุ่นเนี่ย
คือหลังจากที่ได้ยินเสียงโวยวายไม่นาน
ใช่ตอนแรกที่ได้ยินเสียงโวยวายนี่
ยังไม่คิดว่าเป็นนักเกียรติด้วยค่ะตอนแรก อืม
แล้วก็พอนักเกียรติเขาก็บ่นบ่นบ่นอะไรก็ไม่รู้
หนูไม่แทบแทบไม่ได้ฟังถ้าตำรวจเปิดให้จบนะคะ
หนูก็กลับมาเล่นหันกลับมาแล้วก็กดโทรศัพท์ต่อ
เล่นเกมต่อ ซึ่งยังไม่ได้ใส่ใจเลยตรงนั้นว่าเป็นการทะเลาะกัน อืมอื
จนนักเกียรติตามเขาไปที่ มาเมซองอะค่ะ อื
แล้วก็ที่ได้เห็นคลิปอะค่ะว่าตามไปมาในซอง

เมื่อกี้ที่มีเรื่องกันมีวัยรุ่นปาดหน้า
แล้วก็พูดจาไม่ดีใส่น้าก็เลยตามไปด่า
แล้วเขาก็ขอโทษแล้วบอกขอโทษเพื่อนเมา
แล้วเขาก็กลับมาก็คือจบแล้วหนึ่งนั่นคือรอบที่หนึ่ง

คือนักเกียรติมาเล่าให้ฟังจริงว่าตามไปถึงที่พักเขา

ทีนี้ถ้าสมมุติพี่ลองจับผิดแทนนะ

หรือนักเกียรติเป็นคนที่พกอาวุธติดตัวหรือเปล่าคะเฟิร์น

เอางี้ก่อนนักเกียรติปกติเป็นคนที่พกมีด

ไม่นะคะ เพราะ ว่า มีดในร้านมันก็เป็นมีดไว้หั่นผักหั่นอะไร ไม่ อืม

เป็นคนไม่พกอาวุธติดตัว อะเอาใหม่ นักเกียรติหนู ไม่พกค่ะ
หนูจำได้ไหมว่านักเกียรติกลับมาเอามีดออกไปไหม

จำไม่ได้คือจำไม่ได้แต่จำได้ถ้าจำได้จำได้ว่ายังไง
จำได้ไหมว่านักเกียรติกลับมาเอามีดไหม
ถ้าหนูย้อนกลับไปดูตามในคลิปที่เขามีเรื่องกัน
ที่ตำรวจบอกว่าเป็นจังหวะที่นักเกียรติเข้ามาเอามีดอะค่ะ

อันนั้นหนูไม่รู้ว่าเขาเข้ามาหยิบมีดหรือเปล่า
ไม่เป็นไรบอกเท่าที่เรารู้ค่ะนะคะ
แต่ทีนี้ที่เฟิร์นพยายามจะบอกเรา

มีโวยวายกันหน้าร้านเนี่ยค่ะ

โวยวายเหมือนกับ คงกระทบกระทั่งกันนะคะ

แต่เฟิร์นกำลังจะบอกว่ามันจบไปแล้ว

ใช่เขาตามไปแล้วบอกเหมือนก็ไปด่ากันเนี่ยแหละค่ะ

ขอโทษขอโทษเพื่อนหนูเมา
แล้วเขาก็กลับมาก็คือเคลียร์กันจบแล้ว
หนูก็คิดว่าคงจะแบบเป็นเรื่องธรรมดา

เมทัศน์ลงมาจากบ้านชั้นบนแล้วหรือยังครับ

ลงมาแล้วนะครับลงประมาณแปดโมงสามสิบกว่าประมาณเนี้ยฮะ

แล้วก็พักหนึ่งก็ มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยวิ่งอืม
ขับขับมอไซค์เลยผ่านหน้าบ้านไปก่อนนะ
ไปจอดเลยหน้าบ้านไปไปจอดแล้วก็วิ่งย้อนกลับมา ฮะ อ๋อ

อย่างที่เห็นไปก็จะมีเห็นแค่สองคนนะครับ
ที่ที่บุกบุกเข้ามาจริงๆมีข้างหลังอีกสองคน
บุกเข้ามาแล้วเราจะเห็นผมเนี่ยกั้นอยู่
คือในในคลิปจากตัวในร้านเนี่ย
จะเห็นเหตุการณ์ที่เมทัศน์เล่าให้ฟัง

แล้วก็มีสองคนเข้ามาแล้วเมทัศน์ลุกพลวดพอดี
ใช่ไหมคะคืออันนั้นเนี่ยเมทัศน์บอกว่า กำลังจะบอกว่า
คือมันเกิดขึ้นหลังจากที่นักเกียรติเล่าให้ฟังไปแล้ว

เกิดขึ้นนานไหมหลังจากนักเกียจเล่าให้ฟังจบแล้ว

เล่าให้ฟังพักหนึ่งห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับ
ก็ก็อ่าวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยก็ขี่ตามมาเลย
ซึ่งอันนี้แหละคือจุดเหมือนกับจุดหักเหของเรื่องเหมือนกันใช่ไหมคะ
เขาบอกว่า เขาจะกลับบ้านเป็นทางกลับบ้าน อืม อืม
แล้วเขาเห็นนักเกียรติยืนอยู่หน้าบ้านใช่ไหมคะ อืม
แล้วทางกล้องกอทมค่ะที่ตำรวจได้มา
ถ้าตำรวจเปิดให้หมดก็คือเขาขับมาถึงแล้วเขาเลี้ยวหัวรถกลับ
แล้ววิ่งกลับเข้ามาแล้วก็จะมาต่อกับคลิปที่ร้านที่วิ่งพุ่งเข้ามาในร้าน อื
ทีนี้พอเห็นภาพแรกเนี่ยนะคะคือเข้ามารอบแรก
คือที่เมธัศนเล่าให้สื่อฟังอยู่หลายรอบแล้วว่าเมธัศนก็ห้ามออกไปห้าม
แล้วก็เคลียร์กันที่บอกมาสี่คนแล้วก็พอออกจากร้านไป
ก็ไปแยกกันสองคน แล้วก็มีโทรศัพท์ไปตามคนมาเพิ่ม ครับ ครับถ้าเกิดมองจาก คลิปก ทมนะครับที่ที่ยังไม่ได้เปิดนะฮะ คลิปกทมอีกเหมือนเดิม
จะเห็นยกโทรศัพท์ขึ้นมาโทร ตามนะฮะ โทรตามพวกมา อืม อืม อื
ซึ่งจังหวะที่นักเกียรติที่นักเกียรติเอามีดมาเก็บเนี่ย
คือนักเกียรติเอามีดมาเก็บก่อนคือนึกว่าจะจบแล้ว

ในคลิปที่ผมเห็นนะฮะก็คือในเกียรติเอามีดถือออกไป
ไปไล่เพราะว่าเขาบอกเขามีปืน
ไปไล่เพราะเขาบอกเขามีปืนเขาก็น่าจะเป็นห่วงผมด้วยหรือยังไง

ไปนั่งคล่อมมอเตอร์ไซค์ไว้นะฮะ

หนูกับเมย์วิ่งไปทางขวานักเกียรติวิ่งไปทางซ้าย
แล้วพอเคลียร์กับทางซ้ายได้นักเกียรติวิ่งกลับมาไล่ทางขวา

พอเขาวิ่งหนีไปนักเกียรติก็เดินกลับนะคะ
แล้วกลับมาที่ร้านมากอดคอกับเด็กที่อยู่ทางซ้าย

เอามีดเข้าไปเก็บในร้านแล้ว ครับ

ในคลิปมีค่ะนักเกียรติเอามีดเข้าไปเก็บในร้าน ค่ะ อะอันนี้คือรอบที่สอง แล้วรอบที่สามมันเกิดขึ้นได้ยังไงจนกระทั่งนักเกียรติเสียชีวิต ครับ
อ่ารอบที่สามนี้ก็ถ้าเกิดมองจากกล้องกทมนะครับ

จะเห็นว่ามีมีวัยรุ่นคนหนึ่ง

มีการโทรตาม เอาให้เอาอาวุธกับกำลังคนมา

ซึ่งเมทัศน์อยู่ตรงที่เขาคุยโทรศัพท์เลยใช่ไหมคะ

ก็คือจะตรงนั้นเนี่ยแต่ผมจะบอกนิดนึงคือ
ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีต้นไม้บังอยู่พอดี

ซึ่งเขาจะอยู่ห่างจากซ้ายมือผมเนี่ยไม่ไกลมากแต่ผมได้ยิน อ่า
คือคุณผู้ชมคะที่ที่เราฟังสองคนนี้แล้วที่อ้างอิงกล้องกทมเนี่ยคือก็จะบอกว่า
กทมเนี่ย อย่าหาว่าอย่างนี้นะคะคือตำรวจอาจจะมีคำอธิบายที่ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์
กับที่ทางนี้พยายามจะอธิบายอยู่เรียนเข้าใจถูกไหม อ่า ครับ

รอบที่สามที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคือรอบที่สองของกล้องในร้าน

แต่ที่เฟิร์นพยายามจะเน้นเนี่ยเหมือนกับเฟิร์นจะพยายาม
บอกว่าสองรอบแรกเคลียร์กันจบแล้ว

แต่ฝั่งทางนี้เขาโทรเรียกเพื่อน
หนูบอกเขาว่าน้องโทรเรียกทำไม

เขาบอกว่าผมมาเย็นอยู่แล้ว

ฉันขอกลับมาปิดท้ายช่วงแรกที่ทนายอนัญชัยนะคะ

อาจจะแน่นอนต้องแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ
แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาใช้คลิปตัวล่าสุดที่

ณตอนนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่ทำให้

แล้วก็ว่าความเองเนี่ยคือคลิปตัวนี้ป่ะคะ
คลิปทุกตัวครับมีประโยชน์หมด

มีการตัดตอนเรียบร้อยหมดแล้ว

ยุติไปแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นนี่ยุติไปแล้ว

เพราะว่าทางทางผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ

เรื่องบันดาลโทษะกับเรื่องป้องกันตัว

เพราะว่าก็ต้องฟังน้ำหนักทางนู้นด้วยนะ ไม่เป็นไร

แล้วก็บันดาลโทษะหลังจากผู้ก่อเหตุบอกว่าถูกฟันสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมกลับมาคุยกันต่อค่ะเมื่อสักครู่นี้ทนายอนันต์ชัยพูดเปิดเป็นประเด็นไว้ว่าคลิปมีหลายตัวก็จริงนะคะ
ตำรวจมีมากกว่าเพราะว่าทางผู้เสียหายเนี่ยไม่มีคลิปหนึ่งก็คือคลิปที่ที่อยู่ของผู้ต้องหา นะคะ ครับ
เมื่อสักครู่นี้ทนายพูดประเด็นว่าคลิปโดนตัดตอน
ไม่ใช่ครับมันตัดตอนไปแต่ละช่วงแต่ละช่วงแล้ว

แล้วมันมีผลต่อคดีหรือความเข้าใจคดี มีมีผล

เพราะว่าถ้าหากว่าคลิป ช่วงของระยะเวลาของของของการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยสิ้นสุดไปแล้วเนี่ยนะครับ
เราจะอ้างเหตุป้องกันหรือบันดาลโทษะไม่ได้เลย

มันจะมีผลฮะมีผลตรงนี้มาก
เดี๋ยวนะคะคือหมายความว่าถ้าสมมุติเรื่องมันจบไปแล้ว

คุณจะมาอ้างบันดาลโทสะหรือ ป้องกันไม่ได้เลย หนึ่งเปราะ
เพราะการป้องกันนี่หมายถึงอันตรายใกล้ถึงตัว

ในเมื่อคนที่ตามมาทีหลังเขาก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวเอาไว้นะคะ
ว่ามาแล้วเห็นว่าจี้คอน้องชายเขาอยู่

คุณก็ พูด แต่เรา มีนะคะ ฮะ

แล้วเขาเพิ่งมาทีหลังเขา จะมาเห็นนักเกียรติจี้คอน้องได้ไงคะเขา มาที่หลัง

เราจะเห็นว่ามีทางฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ย

เดินผ่านกล้องภายในร้านออกมา

ผมสามารถอธิบายได้เลยโดยคลิปสุดท้าย คลิปสุดท้าย
ที่เราที่เรา ได้มา ที่มีคนโพสต์ขึ้นมาถูก
ที่เราได้มาเนี่ยก็คือหลังจากที่มาออกสื่อกันเยอะเนี่ยนะคะ
แล้วประเด็นของป้องกันกับบันดาลโทสะชัดที่สุดด้วย
ดูจากแค่เนื้อในคลิปนี้ อันนี้เดี๋ยวลองดูพร้อมกันนะคะ ดูในแค่เนื้อเอง
ถ้าอยากจะเน้นตรงไหนก็เล่าตามคลิปเลยนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวจะมีคนพูดนะครับว่าตายแน่ตายแน่
คือเราพยายามจะแยกไว้ให้นะคะว่ามีบุคคลเนี่ยกี่คนที่พอจะบอกไว้
เนี่ยนะนี่ฮะคือตอนนี้จะเห็นได้นะครับว่า
ผู้ตายในกำลังหนีส่วนผู้ต้องหาในกำลังลุมเข้าทำร้าย

กำลังลุมเข้าทำร้าย สี่ห้า สี่ห้าคนต่อหนึ่งคนเห็นไหมครับ
นี่ฮะคือการจะอ้างป้องกันได้เนี่ย
จะต้องเป็นการที่ว่าเราเนี่ยมีพันอันตรายใกล้ถึงตัว
แต่ตอนนี้นี่คนที่มีอันตรายใกล้ถึงตัวเนี่ยคือผู้ตายนะครับ
ไม่ใช่ผู้ต้องหาผู้ต้องหามีมีสี่ห้าคน
แต่ผู้ตายนี่มีเพียงคนเดียวจะมาอ้างป้องกันไม่ได้ครับ

ถ้าเราดูจากภาพนี้นะคะคุณเมธัศนจำได้ไหม
ว่าคือคือจำหน้าจำตาหรือจำได้ไหมว่าใครเป็นคนลงมือ
คนลงมือมีทั้งหมด สี่ คนสี่ คน
คนมีทั้งเครื่องหินทั้งทั้งฟันทั้งแทงนะฮะ
คนนี้แหละครับที่อยู่ในคลิปล่าสุดเนี่ยฮะที่ เห็น ครับ

ดิฉันย้ำอีกครั้งนะคะถ้าจำไม่ได้ต้องตอบจำไม่ได้นะคะ

วันนั้นเราเรามาออกรายการแล้วดิฉันก็ถามว่าคุณเมธัศนจำได้
ว่าคนที่ลงมือแผลสุดท้ายที่ทำให้นักเกียรติเสียชีวิตคาที่เนี่ย
คือคนที่มาทีหลังไหมหรือว่าเป็นคนที่มาก่อนสี่คน
แล้วพอดูจากคลิปนี้พอจะนึกออกไหมว่าตอนนั้นเป็นใครคะ อืมผม
ผมนึกไม่ออกครับแต่แต่จำได้คาตาว่า
คือคนที่ถือมีดปลายแหลมคนสุดท้ายนี่คือย้ำเลยครับ
คน ขอแทรกนิดเดียวค่ะที่วงไว้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือ
ผู้หญิงที่ลงมาจากรถแท็กซี่ ซึ่งน่าจะเป็นผู้หญิงคนที่คนพยายามตามหาตัวอยู่ ครับ
ใช่น่าจะเป็นคนนั้นแหละครับแต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ดูรูปร่างหน้าตา
เพราะตอนนั้นโฟกัสมันอยู่ที่คนตาย อ่า
แต่ทีนี้ขอขอบวกนิดเดียวนะคะเดี๋ยวกลับมาที่การก่อเหตุนะคะ
คือผู้หญิงที่เห็นในคลิปนี้เนี่ย
พอจะจำสีเสื้อลักษณะการแต่งตัวได้ไหม

ใช่คนที่เราบอกว่าเขาเป็นคนตะโกนว่าให้เอามันเลยอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่คนนั้นไหมคะ ใช่ครับ คน ใน อ่า ใช่ค่ะ ชี้
ในคลิปนี้มันจะเสียงมันจะดังใช่ไหมว่าเอามาเลยเอาเลยในคลิปเนี้ย

แต่ทิศทางที่เดินมาใช่ เอ่อ ใช่ค่ะ
จากรถแท็กซี่ใช่เปล่าคะใช่ลงจากรถแท็กซี่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจค่ะ ไม่แน่ใจไม่ ได้ดูไม่ได้ดู อ่า
เพราะว่าหนูมองแต่ข้างในค่ะไม่ได้มองซ้าย อ่า
ไม่เป็นไรค่ะทีนี้เรียนบวกเข้าไปนิดนึงนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็คุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าว
แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์ได้ตามตรวจสอบให้นะคะ
ที่มีเพจหนึ่งนะคะที่อ้างชื่อว่าน่าจะเป็นเด็กคนหนึ่ง
เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ย
แล้วก็ไปโพสต์โดยเอาคลิปรายการ
แล้วก็มีการเมนชั่นถึงรายการถามตรงแล้วก็ตัวดิฉันนะคะ
แต่โอเคมันมีชื่อนั้นอยู่ในออนไลน์นะคะ
ซึ่งทางทีมงานเราทันทีที่ทราบก็ได้ติดต่อไปนะคะ
โทรศัพท์ปิดเครื่องแล้วก็ไม่สามารถเปิดเพจนั้นขึ้นมาได้นะคะ
ทางไทยรัฐออนไลน์ก็เช่นเดียวกันพยายามจะเช็คให้ทุกทาง
แล้วก็จนถึงณวันนี้นะคะจนถึงณวันนี้
พอจะบอกได้ว่านะคะไม่ใช่ตัวเธอ
แง่ของการให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ

แล้วก็เมื่อวานไทยรัฐออนไลน์ตรวจสอบให้แล้วนะคะ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของเบอร์อยู่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ในขณะที่ตอนนี้เนี่ยที่เรารออยู่นะคะ
ก็คือว่าตามข่าวที่ไทยรัฐได้ลงไปแล้วนะคะ
ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ตำรวจไปพาตัว
กำลังพาตัวเข้ากรุงเทพจากจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งทีมข่าวอาชญากรรมกำลังตามตัวอยู่นะคะ
และคาดว่าน่าจะถึงกรุงเทพในช่วงค่ำ

ซึ่งก็จะได้ทราบว่าตกลงแล้วใช่คนที่โพสต์ ครับ
ว่าขู่คุณอนัญชัยหรือเปล่า
ใช่คนเดียวกันไหมตกลงมีเพจกี่อัน
มีเป็นแฟนเพจหรือว่ามีส่วนตัวด้วยนะคะ

ทีนี้ขอกลับมาที่คลิป ที่เห็น สามสี่ คนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
คือทนายแน่ใจว่าไม่ใช่บันดาลโทษะและป้องกันตัวแน่ๆ
แน่นอนครับ เหตุที่คลิปนี้ออกนี่เพราะอะไรใช่ไหมครับ

เพราะว่าคุณพีรพลเนี่ยไปแถลงข่าว

เจ้าของคลิปเลยโพสต์โพสต์คลิปนี้เข้าเข้าสู่โซเชียลเรียบร้อยเลย
พอผมเห็นปุ๊บนี่มันบอกหมดเลยนะครับว่า
การที่คุณรุมเข้าทำร้ายผู้ตายนี่นะครับ

คุณไปทำร้ายเขาอะ ถ้าคุณจะอ้างประกันเนี่ยคุณต้องหนีครับ
งั้นเอาใหม่ดิฉันลองแย้งแทนนะคะ
คุณพีรพลเนี่ยบอกว่าโดนนักเกียรติฟัน
เขาก็เลยคือฟันมาที่หัวแต่เขาเอามือรับ
ครับ อ่าอย่างนี้ไม่เรียกว่าเขาป้องกันตัวตัวเหรอคะ
เขาเข้าไปหาไงหาเรื่องเข้าไปหาเขา
แล้วที่สำคัญก็คือว่าคุณเอามีดมา
คุณเอามีดมาเตรียมการมาคุณอยู่ที่อื่น
แต่คุณเอามีดมาเนี่ยจ้างป้องกันได้หรือครับ
แสดงว่าคุณสมัครใจที่จะมาทะเลาะวิวาทกับเขาแล้ว
ในแง่ของกฎหมายนะครับในฐานะที่เป็นทนายความ

บันดาลโทษะ
ส่วนบันดาลโทษะคือป้องกันเนี่ย
หมายถึงว่าการกระทำนั้นไม่เป็นความผิดเลย
เพราะอ้างป้องกันเพราะเหตุภัยอันตรายใกล้ถึงตัว

แต่บันดาลโทษะนี่การกระทำนั้นเป็นความผิด
แต่อ้างเหตุต่างนานาได้
เช่นอาจโดนกระทำให้เกิดความโกรธอย่างรุนแรง อืม

แล้วเราเนี่ยจึงบันดาลโทสะเป็นเหตุบรรเทาโทษ

งั้นบันดาลโทษะเข้านะถ้าฟังแบบนี้ค่ะ

บันดาลโทษะคุณก็เหมือนกันครับเช่นเดียวกัน
คุณก็ต้องไม่ไปทะเลาะวิวาทกับเขา

แต่ คุณไปลุมเขาคุณจะมาอ้างบันดาลโทสะได้อย่างไรอ๋ออ๋อ
คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่อยู่ในคลิปเนี่ยจะ

เลยทำให้ทนายแน่ใจว่าสองข้อนี้ฟังไม่ได้

ข้อกฎหมายแน่ใจเลยครับว่านี่คือการ รุมกันทำร้ายผู้ตาย ค่ะ
แล้วผมจะบอกได้เลยว่าคนที่จะอ้างบันดาลโทสะ
หรือป้องกันตัวเนี่ยคือผู้ตายครับ
เราพยายามติดต่อพลตำรวจโทสานิทนะคะ
เพราะว่าตามข่าวเนี่ยน่าจะเป็นท่านที่ให้สัมภาษณ์ได้ว่า
ตกลงกำลังพาตัวเด็กผู้หญิงคนนี้มาจากจังหวัดสุรินทร์จริง
เท็จประการใดรายละเอียดเป็นแบบไหนนะคะ
แต่ทีนี้ช่วงท้ายของรายการเอาแบบนี้นะคะ
ทางนี้ทางผู้เสียหายมีห้าคลิป
ตอนนี้คิดว่าเราได้คลิปทุกมุม
หรือใช้พยานหลักฐานทุกอย่างแล้วหรือยังคะ

หลังจากนี้หรือว่ามั่นใจแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ต้องการผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะคะ ครับ
เยอะมากวันนั้นเยอะมากๆ
แต่เขาไม่กล้าไปเป็นพยานนะคะ
อย่างที่คุณแม่ของคุณเมทัศน์ให้สัมภาษณ์ไว้ใช่ไหมคะครับ
คิดว่าเราน่าจะได้คลิปเพิ่มไหม
คิดว่าน่าจะมีใครที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
แล้วเห็นชัดที่จะเป็นพยานได้อีกไหม?

ครับ จะระหว่างที่ที่ผมประคองน้าเนี่ยฮะ อ๋อ
ผมจำได้ว่ามีอ่ามีคนที่ขับรถผ่านไปมาเนี่ย

หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย คือจะเห็นชัดเจนนะฮะแต่ อ่า
แต่ตอนนั้นเป็นตอนที่น้าน้าผมเนี่ยลงไปนอนนอนไปแล้วฮะ ฮะ อืม
แล้วก็อีกคลิปหนึ่งตรงที่ ผู้ตายพัก

ถ้าสมมุติฟังจากทนายเนี่ยคือ

หรือการลำดับคลิปเนี่ยตรงกันไหมคะ กับตำรวจ

คลิปตัวเดียวกันแต่ความยาวมันไม่เหมือนกันนะคะช่วงเวลา
เหมือนที่บอกว่ากล้องกทมกับกล้องที่บ้าน เวลาไม่เหมือนกัน
ด้วยการตั้งเวลา อาจจะทำให้ตำรวจเข้าใจผิด
คือเวลาต่างกันประมาณกี่นาทีคะ น่า
กรทมน่าจะเดินเร็วกว่าประมาณห้านาทีค่ะ
อืมเอางี้ค่ะดิฉันไม่แน่ใจว่ามันควรจะจบแบบไหนคดีนี้

แต่วันนี้ที่มาอธิบายเพราะว่ามีคลิปที่สำคัญมาก
แล้วก็น่าจะชัดที่สุดด้วยนะคะเพิ่มขึ้น
เราพยายามติดต่อพลตำรวจโทสานิทนะคะแต่ว่าไม่สามารถติดต่อท่านได้
ความคืบหน้าคดีแล้วก็จะเป็นการตรวจสอบระหว่างนี้ด้วย
ยืนยันนะคะว่าตกลงแล้วตามข่าวที่ออกมาว่า
มีการพาตัวเด็กผู้หญิงมาจากจังหวัดสุรินทร์นั้น
จริงเท็จประการใดตอนนี้นักข่าวพยายามตามอยู่นะคะ
เพราะเราเองก็โทรหาท่านสานิทไม่เจอเหมือนกัน
วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะขอบคุณค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป